คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พื้นที่ตำรวจสพเมืองสงขลานะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง

ว่ามีอดีตตำรวจนายนี้นะคะ
ที่เขาเป็นผู้ที่เคลื่อนไหว
ในคดีอาญาคดีอาทยากรรม
ก็คือเป็นอดีตตำรวจที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมปรากฏว่าอยู่ดีถูกคนร้ายกระหน่ำยิง
จนเขาเสียชีวิต เนี่ยนะคะคือไปมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นภาพรถของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุชัดเจนนะคะ ค่ะ
เป็นรถสีดำเหมือนกับคนร้ายเนี่ยขับตามมาพอเห็นผู้เสียชีวิตเขาจอดรถหน้าบ้าน
คนร้ายจอดแล้วก็ลงมายิงเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนี้
นะคะหน้าบ้านของอดีตตำรวจนายนี้ล่ะค่ะในพื้นที่ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์เบญจทศวรรษอดีตรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
กำลังขับรถมาจอดหน้าบ้านคนร้ายขับรถตามมาประกบใช้ปืนกระหน่ำยิงห้านัด
ตอนแรกในบาดเจ็บสาหัสพยายามจะช่วยปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ตำรวจชุดสืบสวนได้เบาะแสก็คือกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นรถเก๋งของคนร้ายเนี่ยเป็นรถเก๋งสีดำรถของอดีตตำรวจผู้เสียชีวิตเป็นรถเก๋งสีขาว
เห็นเลยนะคะว่ารถของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเลี้ยวเข้าบ้านแล้วก็รถคนร้ายเนี่ยขับตาม
รถคนร้ายเป็นรถเก๋งนิสสันอัลเมร่าสีดำค่ะซึ่งก็ตรงตามที่พยานเขาเห็นเหตุการณ์
ว่ารถคันนี้ขับมาจอดแล้วก็ยิงร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์ยิงเสร็จขับรถหนีไป
ตามถนนกาญจนวนิชเข้าสู่ตัวเมืองสงขลา คือได้ภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตาย
ขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคะเดี๋ยวไปดูเนี่ยภาพเนี้ยค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถด้วยลองดูค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางด้านพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ก็ได้มีการเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีผ่านวีดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะกับพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการรายงานความคืบหน้าทางคดี
รองผอบตรก็เน้นย้ำว่าให้เร่งรัดการเก็บพยานหลักฐานและดำเนินคดีอย่างรอบคอบ
ส่วนการสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ตอนนี้สอบไปแล้วอย่างน้อยหกปาก
ปมสังหารมูลใจในการก่อเหตุยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่มันมีอยู่หลายประเด็นนะคะ
เพราะว่าตัวผู้ตายอดีตตำรวจนายนี้ไปทำคดีแล้วก็มีการเฟซบุ๊กไลฟ์
แล้วก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในเกือบทุกคดี ยืนยันว่าทางตำรวจเองจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
แม้ว่าผู้ตายจะเคยร้องเรียนตำรวจแม้ว่าผู้ตายจะเป็นอดีตตำรวจที่มีความขัดแย้งกับตำรวจก็ตาม
พลตำรวจรีปรีดาเปี่ยมวารีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาบอกว่าตอนนี้
ตั้งทีมสืบสวนสอบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่จากสี่หน่วยงาน
คือชุดสืบสวนภูทรภาคเก้าสืบสวนจังหวัดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองและกองปราบ
แนวทางการสืบสวนสอบสวนพบว่าคนร้ายน่าจะมากันประมาณ สามถึงสี่ คน
เส้นทางการหลบหนีมุ่งหน้าไปตามถนนกาญจนวนิชเข้าสู่ตัวเมืองสงขลา
ตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังตามอยู่ก็คือแกะรอยกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
แล้วก็จะมีการสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์เชื่อว่ามือปืนน่าจะเป็นมือปืนแบบมืออาชีพ
เป็นแบบรับจ้างอะค่ะรับจ้างมาก่อเหตุนี้เพราะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
แล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายด้วยนะคะโดยเฉพาะตัวมือปืนเองค่ะ
ไม่ลงมาจากรถนะคือยิงออกมาจากรถของตัวเอง ดังนั้นชำนาญมากคือแม่นอะ ค่ะ
แล้วก็ยิงถูกจุดสำคัญอะ จนเหยื่อเสียชีวิตอะ ใช่
พิสูจน์หลักฐานตรวจพบเศษหัวกระสุนปืนที่เชื่อว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นปืนขนาดจุดสาม
ล่าสุดทางพลตำรวจรีสมชายรักษณะผู้บังคับการตำรวจสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า
เรียกประชุมวางแผนกันนะคะแล้วก็สรุปความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจในจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมอีก
ไปดูพฤติการของคนร้ายว่าลักษณะในการก่อเหตุเป็นลักษณะไหนยังไง
ส่วนเบาะแสของรถเก๋งคนร้ายเนี่ยนะคะจากการตรวจสอบข้อมูลของรถ
พบว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอมเพราะตอนแรกมีคนเห็นเหตุการณ์
ก็คือเป็นญาติของผู้เสียชีวิตเขานั่งอยู่ในบ้าน
แล้วเขาได้ยินเสียงปืนเขาวิ่งออกมาดูเขาเห็นป้ายทะเบียน
เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าป้ายทะเบียนนี้แต่สุดท้ายพอไปตรวจสอบเป็นทะเบียนปลอมนะคะ
แต่ก็มีจุดสังเกตที่ตำรวจบอกว่าน่าจะพอแกะรอยได้
เพราะมีสติ๊กเกอร์สีออกขาวเหลืองติดอยู่ที่กระจกหลังรถของคนร้าย
สติ๊กเกอร์นี้ค่ะอันนี้เป็นจุดสังเกต
ก็นำของมาเส้นไหว้รูปถ่ายของผู้เสียชีวิตก็คือร้อยตำรวจเอกวัชริน
ซึ่งสวมเครื่องแบบตำรวจแบบเต็มยศค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่คนในครอบครัวเสียใจมากนะคะ
แม่ยายก็บอกแค่สั้นว่ารู้ว่าลูกเขยมีเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือคดีกับชาวบ้าน
มีเรื่องของคดีที่เกี่ยวกับที่ดิน
ซึ่งก็บอกว่าจะสู้คดีให้ถึงที่สุดแต่ก็ไม่รู้รายละเอียดมากนักค่ะ ก่อนหน้านี้ ผู้กองวัชรินทร์เขาได้มา
เล่าเรื่องอะไรให้ฟังบ้างไหมฮะ ก็ก็เล่าเรื่องว่าเป็นนั้นเนี่ยเรื่องว่าเพื่อนกันเองก็ เรื่องที่ไปซื้อที่ดินมั่ง เรื่องช่วยคนมั่ง แล้วแล้วเขาได้พูดอะไรเป็นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ว่าเขาจะเสียชีวิตบ้างครับ กับทีแรกกับเมนบอกว่าสิ้นเดือนเนียน ก็เอาขึ้นศาล
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จะเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาล

ที่วัดโรงวาดอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
เดี๋ยวต้องตามกันต่อว่าสาเหตุเบื้องต้นปมในการสังหารคืออะไร
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักประมาณนึงเลย